เรามากันที่อดีตเซ็กซี่สตาร์กันบ้างดีกว่า
วัยสี่สิบเก้ากรัฐบอกเลยพูดชื่อมาทุกคนจำได้

จำได้สมัยเด็กเราดูเราเป็นเขาเป็นสาวเช็คใช่ไหม

ที่เช็คเนี่ยยังสวยอยู่เลยอะ
คุณผู้ชมดูซะก่อนนะคะ

บอกนิดนึงก็ละกันอันนี้เป็นการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อครั้งแรกนะคะ
ก่อนหน้านี้เจ้าตัวตกเป็นข่าวผัวพันกับยาเสพติด
และต้องอยู่ในเรือนจำถึงเจ็ดปีด้วยกันค่ะ
ล่าสุดค่ะเรียกว่าพร้อมคัมแบ็คเข้าสู่วงการ
แล้วก็พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งนะ

เห็นสีหน้าท่าทางโดยเฉพาะความสวย
และรอยยิ้มของพี่เขานั้นบอกเลยว่าสดใสขึ้นมาก
พร้อมเป็นคนใหม่ให้อ้ายวันนี้เลย
เจ้าตัวค่ะได้เปิดใจต่อหน้ากองทัพสื่อว่า
สภาพจิตใจตอนนี้แข็งแรงขึ้นแบบเต็มร้อย
ก่อนหน้านี้ไม่ออกมาพบสื่อเลยเพราะว่าอะไร
อยากดูแลร่างกายก่อน อยากดูแลจิตใจให้มัน
ก่อนจะเซ็กซี่นัมเบอร์วันนะดูภาพสิ

แน่นอนงานในวงการที่หลายคนรอคอยพี่ยุยี่บอกว่า
ที่พร้อม ถ้ามีก็ยินดีพิจารณาค่ะ อะไรที่มันแล้วไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้มันได้แล้ว เราก็ต้องปล่อยมันไป มันเป็นปัญหาที่มา
ดีมากขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้ยี่ผ่านอะไรมาเยอะ
แล้วยี่ก็พร้อมกว่าสมัยตอนที่เด็ก
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ห่าง
รู้ว่าหลายคนส่งกระแสจิตไป

ต่อไปเราเดินเดินหน้าต่อไปค่ะ
ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปแล้วต่อไปนี้จะเดินหน้าต่อไป

ลูกสามคนโตหมดแล้ว

แล้วก็ช่วยดูแลลูกนั่นเองน่ารักดี

ค่ะ น่ารักมากนะคุณผู้ชมนะ